มาดูภารกิจของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายระดมกำลังเลยนะคุณ
ไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งคือเขาไปเก็บเห็ดในป่า
แต่ปรากฏว่าโอ้โห ตกเหวตกเหวลงไปบาดเจ็บสาหัสกลางป่านะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีในการที่จะโอ้โหทั้งลุยลุยทุกรูปแบบฮะ
ทั้งนั่งเรือไปทั้งปีนเขาเข้าไปแล้วก็เข้าป่าไปแบบนี้ป่ารกทึบเลยนะ

ใช่ไปหาคนเจ็บครับเป็นปฏิบัติการของอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยแพร่
หน่วยกู้ภัยป่าแมทที่กำลังนำกำลังบุกป่าฝ่าดงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
คุณมันไม่ง่ายเลยนะมันขลุกขลักทุลักทุเลมากเลยนะ
ใช่คุณผู้ชมฮะคือมีคนแจ้งว่าเพื่อนผมเนี่ยไปเก็บเห็ดด้วยกันบนสันดอยนะฮะ
เหนืออ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้นที่หมู่แปดตำบลป่าแมทอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่
แล้วทีนี้พลัดตกเขาบาดเจ็บขาหักนะครับไม่สามารถเดินออกจากป่าได้
ทีนี้ตัวเพื่อนเองยังพอเดินออกมาไหวนะก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ด้านนอกเนี่ยนะครับ
เพื่อไปช่วยเพื่อนที่ขาหักนำส่งโรงพยาบาล
การช่วยเหลือยากลำบากครับอย่างที่บอกไปเจ้าหน้าที่ใช้เรือหลายลำล่องตามลำน้ำลำห้วยร่องน้ำที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
มีชุดเดินป่าและชาวบ้านที่ชำนาญการในพื้นที่เดินช่วยอีกทีมหนึ่งนะครับ
ยังมีชุดเดินทางของกำนันตำบลป่าแมทออกเดินเท้าขึ้นไปอีกทางหนึ่งด้วย
กระทั่งไปพบผู้บาดเจ็บเหมือนต้องไปล้อมคุณ
คือต้องไปล้อมไปทางซ้ายทีขวาทีไปล้อมจนก็เจอผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ผู้บาดเจ็บนั่งรออยู่ตรงจุดที่ตกลงไปสูงประมาณสัก ห้าหก เมตรนะครับ
ทีนี้คนเจ็บนะคุณก็คือนายนพดลแก้ววันนายุ สี่สิบหก ปีเล่าให้ฟังบอก
ผมนะเดินหาเห็ดป่าในป่าตรงนี้มันเป็นเหวเป็นหุบลงไปแบบนี้
แต่ต้นไม้มันปกคลุมไปหมดคุณช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมเห็ดมันก็เยอะใช่ไหม
แต่ต้นไม้หรือว่าทั้งต้นเล็กต้นใหญ่มันปกคลุมเต็มไปหมด
ผมก็เลยพลาดครับตกลงไปในหุบเหวนี้นะฮะ
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะนำร่างใส่เปรย์แล้วก็แบกออกจากจุดเกิดเหตุ
อย่างทุลักทุเลเหมือนกันคุณดูสิยิ่งจุดที่ต้องลงหินลงผาอะไรแบบนี้นะครับ
กระทั่งสามารถนำขึ้นเรือหางยาวล่องมาทางท้ายอ่าง
ขึ้นมาที่สันอ่างแล้วก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลแพร่ต่อไป
เป็นภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุตกเขากว่า ห้า ชั่วโมง